ช่วงกลางดึกเจ็ดสิงหาคมที่จังหวัดเพชรบุรี

เขาพาภรรยาที่ชื่อว่ากุ๊กไก่อะค่ะ
ท้องเก้าเดือนไปส่งโรงพยาบาล
บอกกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่า
ภรรยาของเขาเนี่ยเอาปืน
จ่อปากกรอกเข้าไปในปากแล้วยิงตัวตาย ครับ
แต่ว่าทางญาติทางครอบครัวของกุ๊กไก่
ไม่เชื่อเพราะกุ๊กไก่ท้องเก้าเดือน

ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาฆ่าตัวตาย
ก็เลยมีการชนะสูตรปรากฏว่า
กระสุนนะคะเข้าที่ข้างบนหัวศีรษะบนนี้

ว่าเธอเอาปืนกรอกปากแล้วยิงตัวตาย

เรื่องทางคดีเนี่ยเดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้
แต่มีเรื่องของความเชื่อควบคู่กันมา
คือทางญาติและคนในครอบครัวของกุ๊กไก่ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปขอให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญ
ญาณให้กับกุ๊กไก่ค่ะเพราะทางครอบครัวเชื่อว่าตัวกุ๊กไก่เหมือนกับถูกทำพิธีสะกดดวงวิญญาณอะไรเอาไว้หรือเปล่า เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวษีนายจิรพันธ์เพชรขาว
พร้อมทีมงานก็ไปที่วัดสารเห็ดอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งเป็นวัดที่ทางครอบครัวฝากศพนางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์หรือกุ๊กไก่
วัยยี่สิบเก้าปีที่ท้องเก้าเดือนแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เพราะว่าถูกปืนเก้ามอมอยิงเข้าที่ศีรษะจากกระหม่อมด้านบนนะคะ
กระสุนทะลุท้ายถอยจนเสียชีวิตเพราะว่าพี่สาวและญาติญาติของกุ๊กไก่
ขอให้หมอปลามาช่วยนะคะให้หมอปลามาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณให้หน่อย
เพราะเชื่อว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยคนร้ายอาจจะทำพิธีสะกดดวงวิญญาณของน้องสาวเอาไว้
ญาติญาติไม่สบายใจค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
มีการสั่งน้ำอัดลมชนิดหนึ่งสั่งมาเยอะมากเหมือนกับมาล้างเลือดในที่เกิดเหตุ
แล้วหลังจากเสียชีวิตเนี่ยนะคะญาติญาติบอกว่ากุ๊กไก่ไม่เคยมาเข้าฝัน
ไม่เคยมาสื่อสารอะไรกับญาติญาติเลยหมอปลากับทีมงานก็เลยไปที่วัดนะคะ
พร้อมจะไปทำพิธีให้เดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวตอนที่เดี๋ยวพอผมให้แฟนผมไปใส่ปากเสร็จแล้วอะ
คือที่แม่กังวลแม่กลัวว่าใครจะทำอะไรลูกสาวกับหลานกับหลานสาวที่เสีย
ที่แม่บอกว่าเขาไม่มาฝันไม่มาเกาะมาแกะเลย

นี้อันนี้ก่อน ลุงทิพย์นั่นแน่นะจำได้ปะ ลุงทิพย์แสงจันทร์ แต่ตัวเล็กตั้งชื่อแล้วนะคะ ที่หมอปลาบอกให้ตั้งชื่อ

ดาว ไม่
คือให้แฟนไปตัดไอ้มัตตสั่งเพราะว่าแฟนผมเขาจะคล่องเรื่องพวกนี้มากไงนะ
เพราะว่าผมเรื่องเกี่ยวกับศพเนี่ยแฟนผมก็จะคล่องนะ
มันไม่มีนัยยะอะไรหรอกนะ
ก็นี่แหละค่ะตามที่หมอปลาบอกกันนะคะก็สั่งให้เปิดโรงศพออกมา
ให้ภรรยาของหมอปลาไปช่วยตัดสายสินที่มัตราสังออก
เพราะเป็นการมัดดวงวิญญาณเอาไว้ตามความเชื่อว่าคนที่ตายทั้งกลมจะเฮียน
หมอปลาบอกว่าไม่ใช่เป็นความเชื่อผิด
คนที่เฮียนก็คือคนที่ยิงหรือคนที่ฆ่านั่นแหละมันเฮียน

แล้วก็มีการนำใบบอนจากต้นบอนนะคะใส่ปากผู้ตาย
หมอปลาก็ทำพิธีสวดอยู่ด้านล่างให้แม่และพี่สาวของผู้ตาย
พูดชื่อผู้ตายอยู่ตลอดเวลาค่ะ ที่หมอปลาไปทำให้ก็คือทำให้ครอบครัวเขาได้สบายใจ ใช่แต่คือผมพิเศษตรงที่ว่าผมมีการ
ได้มาพูดจาหรือมาสื่อสารกับใคร
เพื่อให้คดีนั้นจบสิ้นไวไง
ในความเชื่อเรื่องส่วนเรื่องการมาตรฐานก็คือ
ผมไม่ได้นำหรอกครับว่าให้ใครตายแล้วมาตะฝัง
มันเป็นสิ่งที่การผูกมัดกับจิตวิญญาณเราไว้ด้วย
ที่เขามัดตาสังในเคสนี้เนื่องจากว่า
ผู้หญิงเนี่ยมันตายท้องกลมเขากลัวว่ามันจะเฮียน
ความจริงผมบอกแล้วไอ้ถ้าเฮียนเนี่ยมันไม่ใช่ศพ
แต่มันคือไอ้ฆาตกรคนที่ฆ่าน้องนั่นคือเฮียน
คุณผู้ชมคะมีอีกประเด็นนึงค่ะ
ก็คือตัวนางสาวกุ๊กไก่ที่เสียชีวิตท้องเก้าเดือนใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็มีการผ่าศพเด็กออกมาจากท้อง
แล้วก็นำศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
ทางญาติทางพี่สาวของผู้ตายและเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
เปิดลงดูนะคะเพื่อที่จะดูว่าเด็กเป็นเพศไหน
เด็กเป็นเพศชายนะคะคุณผู้ชม
กลายเป็นว่าอ้าวเด็กกลายเป็นเพศหญิง
นี่ค่ะครับทุกคนก็เลยงงญาติก็งง
ทุกคนงงหมดหมอปลาก็เลยบอกว่า
ตามความเข้าใจของหมอปลาเองเนี่ยนะ
คือเด็กอาจจะอยากสื่อสารอะไรบางอย่าง
ก่อนเสียชีวิตได้มีการทำอันตราซาวน์
พบว่าเด็กในท้องเป็นเพศหญิงนะคะ
จริงเป็นเพศหญิงตั้งแต่ทำอันตราซาวน์แล้วอะค่ะ
ตอนดูศพเด็กในท้องเนี่ย
มองว่าเป็นผู้ชายแล้วกลายเป็นผู้หญิงเนี่ย

คือถ้าถ้าเป็นในมุมมองผมเนี่ย
ผมคิดว่าน้องคงอยากจะเล่น

ผมคิดนะว่าน้องคงอยากจะเล่นนะครับ
เลยทำให้แม้กระทั่งตัว มูลนิธิเอง
เห็นจากเพศชายพออาบ

ซึ่งทุกคนก็เกิดความตกใจมาก
ผมคิดว่าน้องคงจะมาหยอกล้อเล่นมากกว่า

แต่ที่ครอบครัวนี้ไม่สบายใจก็คือ
ทำไมแม่ที่ตายอะ
มาทำพิธีก็เป็นไปตามที่ญาติยาดของผู้เสียชีวิตมาขอให้หมอปลาไปช่วยทำพิธีให้นะคะ
พอทำพิธีเสร็จญาติญาติเขาก็สบายใจขึ้นก็คลายความวิตกกังวลมากขึ้น
หมอปลาก็เลยแนะนำเพิ่มเติมไปว่าหลังรู้ผลการตรวจเขม่าวดินปืน
ก็ควรจะชาปนกิจศพได้เลยทางญาติญาติก็รับปากหมอปลา

ครับเพราะอยู่ในพื้นที่เพชรบุรีอยู่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ

ท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องของการมัตราสังเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกับสับปะเรอให้นะฮะ
แต่ว่าวันนี้ที่เราไปคุยเพิ่มเติมกับหมอปลาเนี่ย
เช้าวันนี้ที่เราไปหาหมอปลานะหมอปลาก็บอกว่าได้คุยกับครอบครัวผู้ตายนะครับ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้ไปทำพิธีให้
ว่าได้สัมผัสอะไรมีผู้ตายมาหาไหมมาเข้าฝันบ้างหรือไม่
ปรากฏว่าทางครอบครัวบอกว่าหลังจากที่หมอปลากลับไปจากวัดนะ
ก็ได้กลิ่นเหม็นเลยนะฮะแล้วก็มีคนฝันเห็นด้วยครับ
ก็ทำการตัดเพื่อให้ดวงวิญญาณน้องเนี่ยไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาที่ครอบครัวเขาสงสัยเนี่ย
คือน้องไม่มาเข้าฝันไม่มีอะไรมาเลย
แต่เมื่อคืนหลังจากที่เราทำพิธีไปแล้ว
แม่น้องได้กลิ่นพี่สาวที่ว่าพี่แพลวนอนไม่หลับเลย
มันเหมือน มาเดินบริเวณตัวแกหรือว่ามีเสียง
ซึ่งเป็นสายลับว่าน้องมาหาเขานี่คือหลังจากที่เราทำพิธีไปแล้ว

นายบุญเลี่ยมคับคลายอายุหกสิบสามปีนะครับ
เป็นสับปะเรอมาเกือบสามสิบปีแล้วนะฮะ
ลุงบุญเลี่ยมเนี่ยบอกว่าเจอศพมาหลายศพ
ไม่ว่าจะเสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เสียชีวิตจาก
อะไรก็แล้วแต่ลักษณะตายโหงแบบนี้ก็เคยเจอ แต่ไม่เคยมัตรา
สังให้กับศพนะฮะเพราะการมัตราสัง มีความเชื่อกันมานาน
แล้วว่านั่นคือการสะกดดวงวิญญาณให้จองจำอยู่ที่หนึ่งที่
ใด ไม่ให้ออกไปอาฆาตหรือไปเข้าฝันใคร ที่ผ่านมาสับปะเรอหรือ
คนที่มีวิชาอาคมส่วนใหญ่ศพไหนเสียชีวิตลักษณะตายโหง
สับปะเรอก็มักจะมัตราสังเกือบทุกครั้ง เพราะป้องกันไม่ให้
วิญญาณที่ตายโหงไปเอาชีวิตคนที่ทำให้เสียชีวิต หรือวิญญาณ
จะไปหาตัวตายตัวแทนอะไรลักษณะแบบนี้อืมแต่สำหรับลุงบุญเลี่ยม
เนี่ยบอกว่าสำหรับตัวเขาเนี่ย ในการเป็นสับปะเรอไม่เคยมัตรา
สังให้กับศพไหน เพราะไม่อยากไปสะกดดวงวิญญาณเขา ไม่ว่า
ศพนั้นจะเสียชีวิตลักษณะแบบไหนก็ตาม เพราะส่วนตัวอยากให้
ดวงวิญญาณนั้นนั้นได้ไปสู่พบภูมิที่ดีแล้วก็ไปในทางของ
ชีวิตหลังความตายที่ดี อีกทั้งการมัตราสังหรือทำพิธีสะกด
ดวงวิญญาณหากทำไม่ดีหรือวันหนึ่งหากวิญญาณถูกปลดปล่อย
ออกมาของมันจะย้อนกลับเข้าตัวคนที่ทำพิธีได้ อาจจะทำ
มีอันเป็นไปเป็นโรคประสาทไม่สามารถใช้ชีวิตแบบเดิมได้
อีกนี่นะฮะ แล้วตามความเชื่อที่คนไทยทราบกันดีเนี่ยนะครับทุกผู้ชม
ครับ การมัตราสังด้วยสายสิญจน์เนี่ยเขาจะมัดอยู่สามจุดสามเปลาะ นะ ค่ะ
ก็คือที่คอที่มือแล้วก็ที่เท้านะครับศพของนางสาวรุ่งทิพย์
ที่เสียชีวิต ในขณะที่ท้องเก้าเดือนเนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นลักษณะของ
การตายโหงเพราะว่าเป็นการยิงใช่ไหมฮะเสียชีวิตจากการถูกยิงเป็นวิญญาณ
ตายทั้งกลมด้วยนายบุญเลี่ยมยืนยันว่าไม่ได้ทำพิธีมัตราสัง
ให้นะครับแต่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าเออแล้วใครไปมัตราสัง
เอาไว้ไปทำจากตรงไหนอะไรยังไงศพของนางสาวรุ่งทิพย์เป็น
การมัตราสังเพียงศพเดียวนะแต่ว่าทางร่างของทารกในคัน
เนี่ยไม่ได้มีการมัด จุดที่มัดตราสังศพนางสาวรุ่งทิพย์คน
ทำพิธีจับมือนางสาวรุ่งทิพย์ พนมมือประสานกันไว้ที่หน้าอก
แล้วก็ผูกสายสินไว้ที่ข้อมือแล้วก็ที่ปลายเท้า ก็ถูก
จัดให้อยู่ในท่าเหยียดตรงแล้วก็ผูกสายสินไว้ที่ข้อเท้าทั้ง

จะเข้าตัวเองของพวกนี้ทำแล้วมันจะเข้าตัว
ใครถ้าทำเขาเขาก็เขาก็ไปอาฆาตคนที่ทำ
นี่นะคะก็คือประเด็นเรื่องของการมัตราสังแต่ว่ามีอีกประเด็นนึง
ที่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะสงสัย
เรื่องของเพศของร่างเด็กที่อยู่ในท้องของกุ๊กไก่ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ที่บอกว่าตอนที่ผ่าศพเด็กออกมาระหว่างที่นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ญาติเห็นว่าเป็นเพศชายพออาบน้ำศพเสร็จอ้าวทำไมกลายเป็นเพศหญิง
เราไปหาคำตอบเรื่องนี้มาให้นะคะไปถามนายสุปัญญาขำปรางอายุสี่สิบ
เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรี
ก็เป็นคนขับรถของมูลนิธิพาครอบครัวของผู้ตายไปติดต่อรับศพ
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่ช่วงเที่ยงเก้าสิงหาคม
เขาให้ข้อมูลว่าตอนที่คุณหมอนำร่างของนางสาวรุ่งทิพย
หรือว่ากุ๊กไก่ผู้ตายเนี่ยนะคะและร่างของทารกที่อยู่ในคันวัยเก้าเดือนเนี่ยนะคะ
นำออกมาเนี่ยสังเกตเห็นหน้าของทารกก็คือหน้าตาน่าเกลียดหน้าช้างแก้มอูม
เขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรระหว่างทางก็คิดมาตลอดว่าสงสารเด็กทารก
ต้องมาตายตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลืมตามาดูโลก
ระหว่างที่นำร่างของผู้ตายทั้งสองก็คือทั้งแม่ลูกเนี่ยนะคะ
ออกมาจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ทางนางสาวเฉิดโฉมคำตันพี่สาวของผู้ตาย
ก็พูดขึ้นมาว่าพี่อยากเห็นหน้าหลานจังเลยขอดูหน่อยได้ไหม
อยากรู้ว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิง กู้ภัยเขาบอกว่าเขาก็ เปิดผ้าให้ดู
ก็เห็นว่าเป็นเพศชายค่ะ แต่เขาบอกว่าที่เห็นว่าเป็นเพศชายคือสังเกตจากหน้า
จากทรงผมอะไรแบบนี้นะคะ พี่สาวของผู้ตายก็พูดขึ้นมาว่าเออเสียดายเนอะ
หลานชายเนี่ยไม่น่าเลย พูดในลักษณะแบบนี้ แล้วก็พอเดินทางกันไปถึงวัดสารเหตุอำเภอท่ายาง ครับ
ตั้งศพทำพิธีเสร็จเรียบร้อยญาติก็มาดูศพ มาดูทั้งร่างของนางสาวกุ๊กไก่
แล้วก็ร่างของเด็กทารกอะนะคะ ทุกคนเห็นว่าเป็นเพศหญิงเพราะว่าสามารถเห็นแบบทั้งตัวทั้งร่าง
อวัยวะเพศนะคะ กลายเป็นว่าตัวกู้ภัยกับตัวนางสาวเฉิดโฉมสองคนที่เขาเปิดดูเพศ คนแรกอะ
เขาตกใจกันทั้งคู่เขาบอกว่าอ้าวก็ตอนแรกเปิดดูเป็นเพศชายนะตอนนั้นก็ยืนยันว่าไม่ได้ตาฝาดนะ
กู้ภัยบอกว่าผมก็แปลกใจเหมือนกันตั้งแต่เป็นกู้ภัยมาก็ไม่เคยเจอเรื่องแปลกแบบนี้
แล้วก็มันไม่ใช่เป็นเรื่องของความผิดพลาดของคุณหมอสลับร่างเด็กอะไรกันนะคะ
แต่เขาบอกว่าก็คือเป็นความถูกต้องทุกอย่างแหละแต่ทำไมเขามองเป็นเด็กผู้ชายตอนแรกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน

ญาติคือพี่แพร่เขาบอกน้องโอเปิด ศพน้องให้ พี่แพร่ดูหน่อย
อะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้พี่แพรผมก็เปิดปั๊บพอดูผู้ชายเออพี่แพรเออผู้ชายเว้ย
พอดูปั๊บพอไปถึงวัดญาติญาติมากมายเลย ญาติเขาก็เปิดดูเป็นผู้หญิงผมก็ตกใจ
เพราะตั้งที่ผมอยู่มูลที่มา ผมไม่เจอเคสแบบนี้เลยเป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน

ผมมาเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเออว่าแปลกเว้ย
คุณผู้ชมครับ วันนี้คุณนัทพงศ์ได้ไปคุยกับพี่สาวของ นางสาวรุ่งทิพย์หรือว่ากุ๊กไก่นะครับ
ก็ได้ไปคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างในคดีที่เกิดขึ้นนะครับ
เอาเรื่องของสิ่งต่างที่เกิดขึ้นหลังจากน้องสาวเสียชีวิตก่อนนะครับ
แล้วก็หลานในท้องของน้องสาวด้วยนะครับ
นางสาวเฉิดโฉมคำดินอายุคำตันอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
บอกว่าเดิมทีครอบครัวก็รู้สึกแปลกใจนะครับที่เหตุการณ์ผ่านมาสัปดาห์กว่าแล้ว
หลังจากที่น้องสาวเสียชีวิต แต่น้องสาวไม่เคยมาหาไม่เคยมาเข้าฝันเลยสักครั้งเดียว
ประกอบกับเพื่อนบ้านเองก็มาถามว่าเอ๊ะทำไมเหตุการณ์นี้มันแปลกนะ
เพราะนอกจากกุ๊กไก่จะไม่เคยมาหาไม่เคยมาเข้าฝันแล้ว
ทำไมดูทางฝั่งครอบครัวของนายชัยราชวัฒน์หรือว่าในป้อมเนี่ย
ทางฝั่งสามีเนี่ยก็ดูแบบเงียบไม่มาหาทางฝั่งภรรยาที่เสียชีวิตบ้างเลย
ไม่มาถามทุกสุขไม่มาดูทางญาติฝั่งนี้เลยทำเหมือนกับกลายเป็นคนไม่รู้จักกันซะอย่างนั้น
นี่นะฮะ ทางพี่สาวของ นางสาวรุ่งทิพย์บอกว่าทางฝั่งครอบครัวก็ไม่สบายใจ
ก็เลยเอาความทุกข์ใจนี้ไปปรึกษาหมอปลา จนหมอปลามือปราบสัมภเวสีก็เดินทางมา
แล้วก็มาดูศพของกุ๊กไก่ก่อนจะบอกว่าโอ้โหพอดูแล้วเนี่ยก็ไปเห็นว่ากุ๊กไก่เนี่ยที่ศพเนี่ยถูกมัตราสังสะกดวิญญาณเอาไว้
ก็เลยเป็นที่มาที่หมอปลาเมื่อคืนนี้มาทำพิธีปลดปล่อยให้ ซึ่งเธอบอกว่าก็ไม่น่าเชื่อนะครับ
ขณะกำลังทำพิธีเนี่ย มันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น หลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยเมื่อคืนนี้ มีเสียงคนทำของตกที่บ้านทั้งคืน นะฮะก็เลยเชื่อว่าน้องสาวน่าจะมาหาอาจจะมาสื่อสารบอกอะไรบางอย่าง อื
ทีนี้เรื่องของ คดีเนี่ยนะครับความไม่ชอบมาพากลที่เกิดขึ้นพี่สาวของนางสาวรุ่งทิพย์บอกกับเราว่าอย่างนี้ฮะ
ทางครอบครัวเนี่ยสงสัยว่าสามีของน้องสาวก็คือในป้อมเป็นคนก่อเหตุ ฆ่าน้อง แต่ ทำไมไม่ยอมรับสารภาพทำไมไปโยนความผิดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แล้ววันที่รดน้ำศพนะในป้อมสามีของน้องกับครอบครัวในป้อม ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาร่วมพิธีรดน้ำศพนะ คือทีแรกเนี่ยไม่มาเลยนะ ต้องโทรศัพท์ไปตามบอกว่าให้มารดน้ำศพ จะได้มาดูหน้าภรรยากับลูกเป็นครั้งสุดท้าย จนในป้อมอืม เนี่ยกับครอบครัวเดินทางมาที่วัดตอนหกโมงเย็น แล้วหลังเกิดเรื่องทั้งสองครอบครัวก็กลายเป็นเหมือนกับคนไม่รู้จักกัน
นำซ้ำทางพ่อของในป้อมมาบอกทางครอบครัวของกุ๊กไก่ว่าให้บอกกับตำรวจไปนะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตาย แล้วก็เป็นเรื่องของการฆ่าตัวตาย นี่ฮะ ก่อนที่ตำรวจเขาจะไปสืบสวนสอบสวนขยายผลนะนะ ค่ะ
เช้ามืดวันเกิดเหตุ ที่ไปพบว่าเอากุ๊กไก่ ถูกยิงอยู่ที่บ้านเนี่ย พี่สาวบอกว่าก็รีบพากุ๊กไก่ไปโรงพยาบาล ในป้อมก็ไปนะ แต่ไม่เฝ้าไม่เฝ้าจนวินาทีสุดท้าย แล้วเร่งรีบมากจะกลับไปที่บ้านอย่างเดียวกลับไปบ้านเลยนะ คือตอนนั้นเนี่ย คือลักษณะของผู้ที่เสียชีวิตแล้วมีลูกอยู่ในท้องนะฮะคุณเขียนมาสอนจะแปดเดือนเก้าเดือนแบบ

ไม่มีใครเซ็นยินยอมไว้ให้ไม่ได้เซ็นอนุญาตก็เลยผ่าออกไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าก็เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก แต่กลับกันที่ว่าในป้อมไม่อยู่เนี่ยในป้อมไปไหนในป้อมกลับไปบ้านแล้วไปทำอะไรพี่สาวของกุ๊กไก่บอกว่า ไปทำความสะอาดบ้านฮะ ไปล้างคราบเลือด ไอืม อ้าว ปเก็บปลอกกระสุนปืนไปเคลียร์บ้านนู่นนี่นั่น แล้วถึงโทรแจ้งตำรวจ

ก็สบายใจเพราะว่าเราก็อยากให้น้องเราแบบ
เขาก็มีการเอาอะไรนะ
ใบก้านบอนมั้งคะ
เอาใส่ปากน้องเราอะเขาแบบว่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวน้องเราจะพูดหมด

พ่อเขาบอกว่ามาพูดกับพี่แพลวที่ว่าวันเกิดเหตุนะ
ก็บอกว่าเนี่ยฝากบอกแม่ด้วยนะ
ว่าอย่าติดใจเอาความ

แล้วก็บอกว่าเพราะว่าลูกชายเขาจะได้ทำงานเป็นปกติ
แต่เรื่องเหตุสงสัยแห่งคดีที่
ทางญาติของนางสาวกุ๊กไก่เขาตั้งข้อสงสัยตรงนี้
เป็นสิ่งที่เขาตั้งข้อสงสัยแล้วก็กล่าวอ้างมานะฮะ

แต่เขาก็ยังมีสิทธิ์ในการสู้คดี

ที่บ้านก็มีรถอยู่เรียบร้อยนะฮะ
รถของพ่อของแม่ในป้อมนี่ก็จอดอยู่ที่บ้านนะครับ
แต่ว่าทางบ้านเขาบอกว่าเขาก็ขอไปชี้แจงกับตำรวจกันแล้วกัน
เพราะว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว

ขอให้ไปว่ากันในชั้นศาล
ทางครอบครัวฝั่งในป้อมบอกว่าไม่มีอะไรจะชี้แจงเพิ่มเติม

ก็ยังทำงานเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่

ก็พร้อมที่จะไปสู้คดีต่อในชั้นศาลกันต่อไป

มาดูเรื่องราวทางคดีและลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และให้คุณผู้ชมช่วยพิเคราะห์กันหน่อยนะคะ

คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกเจ็ดสิงหาคม
นายชัยอิราชวัฒน์เพ็งสว่างหรือในป้อม

ตำบลห้วยทรายเหนืออำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
พานางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์หรือกุ๊กไก่อายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นภรรยาท้องเก้าเดือนเนี่ยนะคะ

แล้วก็บอกกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่า

นางสาวเฉิดโฉมคำตันอายุสี่สิบสี่ปี

เขาไม่เชื่อว่ากุ๊กไก่จะฆ่าตัวตาย

ก็เลยประสานแพทย์ขอผ่าพิสูจน์ศพ

วิถีกระสุนเข้าบนศีรษะช่วงกระหม่อมอะค่ะ

มันก็เลยไปแย้งกับคำให้การของในป้อมสามี

อมปากกระบอกปืนแล้วลั่นไก
ฆ่าตัวตายมันต่างกันชัดเจน ตำรวจสภ.ครับ ชะอำก็เลยจับในป้อมสามี
นะคะของกลางคือปืนสั้นเก้ามมนำตัวไปสอบสวนแต่ในป้อมเขาปฏิเสธ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาและพยานแวดล้อมทำให้เชื่อได้ว่าในคืนเกิดเหตุ
ป้อมกับกุ๊กไก่สามีพระยาคู่นี้ทะเลาะกัน แต่ช่วงเวลานั้นเนี่ย
คือในป้อมกลับเข้าบ้านหลังจากไปดื่มเหล้ากับเพื่อน พาเพื่อนมาดื่มเบียร์ต่อที่บ้าน
แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังทำให้ทะเลาะกับกุ๊กไก่
แล้วก็ใช้ปืนที่พกติดตัวยิงกุ๊กไก่จนเสียชีวิต รีบพากุ๊กไก่ไปโรงพยาบาล
แล้วก็ไปอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่ากุ๊กไก่ยิงตัวตายเองตำรวจเชื่อว่าพฤติการในการก่อเหตุ
น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็เลยแจ้งข้อหาในป้อมฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ครับ
แต่ว่าได้รับการประกันตัวไปในชั้นศาลนะคะ วงเงินประกันก็คือเงินสดสี่แสนบาท
และโฉนดที่ดินอีกจำนวนนึง ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากนางสาวเฉิดโฉม
พี่สาวของกุ๊กไก่อะค่ะถึงชนวนเหตุที่เชื่อว่า
ทำไมกุ๊กไก่ถึงถูกยิงเสียชีวิตตัวพี่สาวของกุ๊กไก่ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
คือกุ๊กไก่เนี่ยรู้จักกับในป้อมช่วงกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตอนนั้นเป็นพนักงานขายโทรศัพท์มือถือในห้างที่หัวหินส่วนในป้อมก็มาชอบพอมาจีบอะค่ะ
ก็เลยตกลงคบหาดูใจกันจนกุ๊กไก่ท้องแต่งงานกันยี่สิบเจ็ดมีนาคมปีนี้ค่ะ
ปีหกสาม พอแต่งงานปุ๊บกุ๊กไก่กับป้อมเริ่มทะเลาะกันบ่อย
ในป้อมชอบดื่มเหล้าชอบเที่ยวกับเพื่อนกลับบ้านดึกดื่นเป็นประจำ
วันเกิดเหตุกุ๊กไก่ไปรู้มาว่าในป้อมสามีเนี่ยนะมีผู้หญิงอีกคนนึง
และผู้หญิงคนนั้นท้องห้าเดือน ก็เลยทะเลาะกัน
อันนี้คาดว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ในป้อมฆ่ากุ๊กไก่
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากพี่สาวของกุ๊กไก่นะคะ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับทีนี้เรื่องของคดีนี้เนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เราไปคุยเรื่องคดีนะครับ
กับพลตมตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นะฮะ มือปราบหูดำค่ะนี่นะฮะผู้การแต้มหรือว่ารองแต้มนะครับ
ซึ่งพลโนตรีวิชัยบอกว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนต้องทำงานอย่างรอบครอบ
เพราะถือว่าเป็นการตายอย่างผิดธรรมชาติช่วงเกิดเหตุสามีของผู้ตาย
แม้จะนำตัวผู้ตายส่งโรงพยาบาลแต่กลับรีบไปทำความสะอาดบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วถึงโทรแจ้งตำรวจตรงนี้ถือว่ายิ่งมีพิรุษ
เพราะถือว่าเป็นการทำลายหลักฐานส่วนการตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ยิ่งต้องรอบครอบเพราะต้องตั้งข้อสงสัยว่าฆ่าตัวตาย
หรือถูกทำให้ตายจะปักใจเชื่อคำให้การเลยไม่ได้
ต้องตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งจากตัวผู้ตายแล้วก็คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วดูวิถีกระสุนว่าผิดปกติหรือไม่ พลโนตรีวิชัยบอกว่าคดีนี้
สามีผู้ตายอ้างว่าภรรยายิงกรอกปากตัวเองฆ่าตัวตาย
ซึ่งขัดแย้งกับผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่ระบุว่าผู้ตายถูกยิงจากด้านบนของศีรษะ

เพราะฉะนั้นก็ตั้งข้อสงสัยได้ว่า

และรูกระสุนที่ทะลุที่ทะลุออก
มันต้องใหญ่กว่าจุดที่ยิงเข้า
จุดสงสัยจุดสังเกตเนี่ยมันมีเยอะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะต้องเฉลียวตั้งแต่แรก
ไม่ใช่ให้ญาติมาสงสัย

เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นถูกคอรหาในภายหลัง
เนื่องจากพยานหลักฐานมันขัดแย้งกัน
และอาจจะทำให้การทำงานของพนักงานสอบสวนขาดความน่าเชื่อถือ
ผมยังไม่เข้าใจว่าตำรวจทำไมไม่เฉลียว
คือจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจต้องเฉลียวเลย
คดีอย่างนี้คุณไม่แจ้งความนี่เป็นพิรุธอย่างอย่างนั้น
แล้วตำรวจก็จะทิ้งหลักการตัวนี้ไม่ได้
จะต้องทำการสืบสวนสอบสวนเลย
เดี๋ยวหลักฐานมันปรากฏทางวิทยาศาสตร์ปรากฏ
คนที่ให้ความเท็จตอนนั้นเนี่ย ก็จะเสร็จด้วย
และเขาจะต้องกลับมาให้การที่ในทางที่ถูกต้อง
ข้อกลางที่พนักงานสอบสวนเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเวลามีคือเกิดเหตุแล้ว
พยานคนไหนมาให้การแล้วก็เชื่อเขาไม่ได้

ถ้าเกิดญาติเขาไม่สงสัยคุณจะปิดคดีเลยเหรอ
ทำให้บียิงตัวตายเหรอมันก็ไม่ได้
คุณผู้ชมคะคดีนี้มีอยู่ประเด็นนึง

คือหมอปลาบอกว่าทางครอบครัวของผู้ตาย

ที่เขาอยากพูดแต่ไม่กล้าพูด

เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดจาเชิงข่มขู่แกว่า ถ้าเจ้าหน้าที่คนนั้น

เนี่ยสิ่งที่มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง

เลยผมก็อยากจะฝากให้นักข่าว

นะได้จี้คดีนี้ด้วยว่า
และอยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่คนนั้นว่า ตำแหน่งที่คุณได้มายศที่คุณติดบ่าคุณมานะ
ถ้าคุณได้มาโดยการทำงานอย่างมีผลงานคุณจะกลัวอะไรคุณก็ทำงานเหมือนเดิม
แต่ถ้าคุณได้มาโดยการเลียคุณก็จะกลัวอะไรคุณก็เลียเหมือนเดิมดิ
แล้วคุณจะกลัวอะไรอะ คุณมีหน้าที่ ทำตามหลักวัตถุพยานหลักฐานไม่ใช่ ให้ความยุติธรรมเขาแล้ว
แล้วมายุติและเลิกทำมันไม่ใช่แล้วมาข่มครู
คนตะตีตะสาวคนไม่รู้กฎหมายผมไม่เห็นด้วย
ไม่ใช่ว่าพอตัวของพี่สาวผู้เสียหายไปพูดอะไรกับสื่อนิดเดียวเออะก็จะฟ้องเขา
มันไม่ใช่ถ้าคุณทำโดยอาชีพที่ทำตามหน้าที่ของคุณคุณจะกลัวอะไรเพราะคุณมีเงินเดือนอยู่แล้วอะ
เขาไม่ได้จ้างคุณทำพวกคุณมีเงินเดือนเพราะคุณได้ไปสอบทำไมตอนนั้นอะ
ว่าอยากจะเป็นถึงเจ้าหน้าที่อะแล้วพอถึงสอบติดปั๊บแล้วพอได้ทำอย่างที่คุณต้องการ
และถึงเวลาคุณจะมารังแก่คนจนคนไม่รู้กฎหมายแบบนี้เหรอนี่คืออยากจะฝากให้นักข่าวไปถามเขาด้วย
นี่นะคะก็คือสิ่งที่หมอปลาฝากเอาไว้เหมือนกับว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตถูกข่มขู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ
แต่ว่าทางญาติผู้เสียชีวิตหมอปลาบอกว่าเขาไม่กล้าพูด หมอปลาก็เลยพูดให้นะครับ ใช่
ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่คนไหนไปข่มขู่อะไรยังไงนะแต่ว่าถ้าอย่างที่พลตรีวิชัยบอกเนี่ยก็คือการสืบสวนการดูหลักฐานในที่เกิดเหตุในเบื้องต้นเนี่ย
ถ้าเจ้าหน้าที่เฉลียวตั้งแต่แรกเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องให้ญาติเนี่ยเขามาบอกตอนหลังว่า ขอตรวจเพิ่มมันมีพิรุธหรือเปล่าเนี่ยนะ ใช่